ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำคุณพี่ชัดอุบลจินดา
ชาวประมงวัยสี่สิบปีที่กระบี่ได้ไหมฮะเคยเป็นฮีโร่ของคนไทย
ใช่ ตอนที่มีชาวต่างชาติเข้าไปถ่ายรูปบริเวณริมเขื่อนปากแม่น้ำ
หน้าเมืองกระบี่แล้วเป็นลักษณะป่าชายเลน อืมถูกคนดู
เนี่ยแล้วการขึ้นจากโครนเนี่ยมันยาก มันจะดูดไปเรื่อย เขาก็ยอมให้นอน
นอนแล้วก็ให้ยืนบนหลัง แล้วก็ถัดไปเรื่อยจนไปถึงจุดที่สามารถยืนได้ขึ้นได้ ค่ะ
ก็มีคนช่วยกันฉุด ดึงขึ้นไป นักท่องเที่ยวที่สองคนนะ

เป็นชาวต่างชาติซึ่งก็ตัวใหญ่แหละ
พอขึ้นไปเนี่ยกว่าจะขึ้นได้บนหลังก็ทุลักทุเลอะ
แล้วก็ถัดมาจากตรงจุดอื่นนะฮะ
เนี่ยนะฮะคือเป็นนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์สองคนนะครับ
ที่ถูกช่วยเหลือไว้โดยในชัดอุบลจินดาชาวประมงวัยสี่สิบปี
ฮีโร่ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกระบี่และประเทศไทยนะครับ
นักท่องเที่ยวสองคนนี้ลงไปถ่ายภาพสัตว์ที่ป่าชายเลน ที่ริมเขื่อนปากแม่น้ำ
หน้าเมืองกระบี่ถูกโครนดูดฮะในชัดก็ไปช่วยเหลือนอนราบลงบนโครน
เหยียบหลังขึ้นมาจากโครนได้สำเร็จนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่ หกหนึ่ง แล้วนะครับ
ตอนนั้นก็ได้รับการยกย่องชื่นชมจากคนไทยแล้วก็ทั่วโลก
ได้รับรางวัลการประกาศเกียรติคนยกย่องมากมายไปหมด
เหตุการณ์ตอนนี้ผ่านมานะห้าแปด ถึงหกหนึ่ง สามปี
ในชัด ก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละแต่ ตอนนี้เขากำลังมีปัญหา
เรื่องของการเจ็บหลังซึ่งเป็นการเจ็บแบบเรื้อรังอย่างรุนแรง
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถขับเรือได้แล้ว
ไม่สามารถขับเรือออกไปหาปลาเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวได้
อาการปวดหลังเรื้อรังกำเริบมาก
ก็มาจากกรณีที่ให้นักท่องเที่ยวเหยียบหลังในวันนั้น
เขาไปให้แพทย์ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่
แล้วก็เอ็กซอเรย์พบว่ากระดูกข้อต่อสันหลัง
มีจุดดำที่ข้อกระดูกตรงช่วงเอว
จนถึงขณะนี้เขาก็ยังไม่ได้ไปรักษา

ก็มีแค่ลูกที่ทำงานแล้วที่ส่งเงินมาให้ใช้จ่ายบ้าง
ชัดบอกว่าเขาได้เสียสละช่วยเหลือสองสามีภรรยาชาวต่างชาติครั้งนั้น
แม้ว่าจะทำให้ตัวเองเจ็บหลังเรื้อรังมาถึงวันนี้
แต่เขาก็ไม่ได้คิดโทษใครเพราะเขาเป็นคนตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือเอง
หากมีโอกาสเขาก็จะทำความดีช่วยเหลือผู้คนอีก
ไปดีแต่ไม่นึกว่าทุกวันนี้

ว่ากระดูกมันเป็นเป็นแผล
เป็นรอยที่กระดูกข้อต่อเป็นรอยช้ำ แล้วก็ทีนี้
งานหนักไม่ได้เลยผม ตอนนี้ยังออกหาปลาอะไรได้ไหมครับ มันได้อยู่แต่ก็
เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเหวี่ยงเหอะไรไม่ได้แล้วครับ ที่เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นมันลักษณะที่แล้วมาเนี่ยเรายังจะช่วยเหลืออีกไหมครับ ยังยังคิดเหมือนเดิม อยากช่วยช่วย

ทำไมสิทธิต่างตามบัตรประกันสุขภาพหรือว่าบัตรทอง
พี่ชัดรักษาไม่ได้หรือยังไง หรือว่า ติดขัดตรงไหนนะก็เนี่ยนะฮะทาง นั่นน่ะ สิ
คุณชัดก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถ้าไม่เหลือบาฝ่าแรงก็อยากให้ มาช่วยดูแลให้หน่อย
เขาก็อยากจะหายกลับไปใช้ชีวิตประกอบอาชีพได้ตามปกติ
ฝากทางจังหวัดหน่อยก็แล้วกันนะครับเผื่อจะช่วยดูให้หน่อย
ว่าเข้าไม่ถึงการรักษาตรงไหนอะไรยังไง
เพราะว่าพี่ชัดเขาบอกว่าเขาไม่มีเขาไม่ได้ไปรักษา
เพราะไม่มีเงินค่ารักษาอย่างนี้
การรักษาไม่ครอบคลุมตรงจุดนี้หรืออะไรยังไง